นี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยส่งข้อความมาบอกดิฉันหน่อย
อยากอ่านค่ะลูกหลานที่ต้องใส่ชุดลูกเสือเนธนารีจ่ายเงินกันไปเท่าไหร่
ไม่ใช่แค่ค่าชุดอย่างเดียวนะดิฉันเอา prop ด้วยนะก็หมายถึงพวกแบบอินทนูหมวกผ้าพันคอวอกเกิลเนี่ย
พร็อพเยอะเลย หน่อยใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องแหมเครื่องแบบชุดนักเรียนคราวนี้ถึงคิวของชุดลูกเสือเนตรนารีมันกลายมาเป็นประเด็นดราม่า
ราม่าจริงนะฮะบอกว่าสิ้นเปลืองเป็นภาระผู้ปกครองหรือเปล่าคอมเมนต์เนี่ยแตกเลยในโลกโซเชียล
เสียงแตกค่ะเพราะว่าบางส่วนเนี่ยคือเขาเห็นด้วยไงว่าอย่างน้อยเนี่ยการเรียนลูกเสือเนตรนารีมันแสดงออกถึงกิจกรรมพวกกิจกรรมสาธารณประโยชน์การบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์
คุณดูสิราคาเนี่ยมันเป็นหลักพันนะ
พันสองพันรวมทั้งหมดทุกอย่างจริงค่ะ
เราไปสำรวจตรวจสอบความคิดเห็นผู้ปกครองกัน

แต่ปรับได้ไหมล่ะปรับเหลือเครื่องแบบบางส่วน

มันจะได้ช่วยให้ผู้ปกครองประหยัดได้
นี่ผู้ปกครองเขาแสงความคิดเห็นมาเยอะเลยนะฮะ

ก็ไปพูดคุยกับร้านชุดนักเรียน

เอาชุดนะตามไซส์ตามขนาด
แล้วแต่นะถ้าใหญ่หน่อยก็แพงกว่านี้นิดนึง

อันนี้เฉพาะชุดนะผู้หญิงก็เสื้อกระโปรง

แต่พร็อพนี่แหละพร็อพเนี่ยมันแพง

หมวกเปเล่สีแดงอินทนู

ป้ายชื่อโรงเรียนป้ายชื่อนักเรียนเข็ม
ที่ต้องขัดบัตโซให้มันตลอดเวลาเนี่ย

แล้วก็มีถุงเท้าสีกากีแบบพับ
ผู้สีแดงคุณผู้สีแดงก็เป็นอุปกรณ์สำคัญ

ไม้สามงามครับผมต้องมีไหมต้องมี
ราคาเนี่ยตกอุปกรณ์เหล่านี้กับเสื้อผ้าเนี่ย
รวมแล้ว หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท

ก็มีพ่อแม่ผู้ปกครองมาซื้อหาให้กับเด็กนักเรียน

บอกว่าโอ้โหควักตังค์จ่ายแต่ละชุดเนี่ย

คุณยังไม่ได้รวมไอ้พวกป้ายที่ติดอยู่ตรงแขนเสื้อด้วยใช่ไหม
หมูนกอินซีหมูแร็ดหมูอะไรพวกนี้
หรือว่าถ้าคุณมียศมีศักดิ์มียศถาบรรดาศักดิ์

นี่แหละค่ะมันก็เลยกลายมาเป็นที่มาเป็นประเด็นที่เขาวิภาควิจารณ์กันในโลกโซเชียล
แต่ว่าเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นางสาวตรีนุษเทียนทองเนี่ยบอกนะคะ อันนี้ฟังท่านไว้ก็ดีนะ
คือท่านบอกว่าการเรียนลูกเสือเนธนารีถามว่าจำเป็นไหม
ยังจำเป็นอยู่นะเป็นวิชาบังคับตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วที่สำคัญจะต้องปรับกิจกรรมให้มันทันสมัยค่ะ
แต่ว่าเรื่องเครื่องแบบเนี่ยไม่จำเป็นต้องแต่งครบชุด
เอาง่ายเอาให้มีสัญลักษณ์ให้บ่งบอกรู้ว่าเนี่ย
เรียนลูกเสือเนธนารีนะจะได้ไม่ต้องสร้างภาระกับผู้ปกครอง
ก็แสดงว่าสามารถใส่ผ้าพันคอใส่วอคเกิ้ลแค่นี้ได้
แล้วนอกจากนั้นกระทรวงเองก็จัดงบ
เป็นงบสนับสนุนค่าเครื่องแบบ
ชุดลูกเสือเนธนารีในโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ
คือเขาจะจ่ายเงินสดให้กับผู้ปกครองเลยนะตามเกณฑ์รายหัว
แล้วตอนนี้กระทรวงเขาอยู่ระหว่างการปรับอัตราค่าใช้จ่ายเงินอุดหนุนรายหัวใหม่
จะได้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ค่าครองชีพด้วย
ต้องรอข้อตกลงนะต้องรอข้อตกลงทั้งหมดเพราะว่ามันต้องเป็นไปตามกระทรวงศึกษาธิการ
ถ้ารัฐมนตรีไฟเขียวว่าใส่แต่ผ้าพันคอก็ได้ใส่แต่อุปกรณ์บางอย่างก็ได้เนี่ย
ใช่ค่ะทีนี้พอเห็นเป็นแบบนี้ผู้ปกครองคิดเห็นยังไง